สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
เมื่อมองเหตุการณ์ หก ตุลาแล้ว
ก็หันมามองการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันบ้าง
ถ้าจะเปรียบเทียบการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันกับนักศึกษาในเหตุการณ์เดือนตุลาในอดีต
ก็อาจกล่าวได้ว่ามีจุดร่วมกันอยู่ที่
การมองเห็นปัญหาของบ้านเมือง

การมีอุดมการที่รู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์

พลังของนักศึกษากี่ยุคกี่สมัย ก็มักเป็นที่ยอมรับของประชาชน

หรือการเป็นขั้วเป็นฝ่ายทางการเมืองใดๆ

ปัญหาของบ้านเมืองในปัจจุบันซับซ้อนกว่าสมัยก่อนมาก
น่าจะเป็นเพราะเทคโนโลยีระบบข้อมูลข่าวสารและการเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน

ทำให้นักเรียนนักศึกษาปัจจุบันเรียนรู้และเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนได้อย่างดี
ทั้งประวัติศาสตร์ที่ย้อนหลังไปไกล
รวมถึงโครงสร้างและระบบสังคมในปัจจุบัน

วันนี้บรรยากาศของการรำลึกถึงหกตุลานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ถ้าใครย้อนกลับไปดู

เพราะว่าของพวกนี้สืบค้นไม่ยากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของที่เขาอยากให้เราเจอหรือไม่เจอก็แล้วแต่
เกี่ยวกับการบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศของสังคมเอาไว้
บรรยากาศที่เกิดขึ้นแน่นอนส่วนใหญ่แล้วก็จะไป
ไปรวมกันหนักมากก็คือพื้นที่เกิดเหตุ

มันเกิดขึ้นหลายที่นะคะแม้กระทั่งในจังหวัดอื่นก็แล้วแต่
เพราะเราอยู่ในบรรยากาศที่การเมืองจะถูกพูดถึง
อย่างเป็นเรื่องปกติซึ่งเคยเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันควรเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะคะและคนที่จะพูดถึงการเมืองได้อย่างเป็นปกติมากๆก็คือคนที่กำลังเติบโตตอนนี้ที่บางทีเราเรียกเขาว่าเด็กบางทีเราเรียกเขาว่าเยาวชนเรียกว่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังอะไรก็แล้วแต่บรรยากาศที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่กี่วั
เกิดเหตุอยู่หลายจุดทีเดียวนะโดยเฉพาะการรวมกัน แสดงความคิดความเห็นของนักเรียนเอาเป็นรุ่นมัธยมก่อนรุ่นมัธยมเนี่ยนะคะมันจะมีอยู่สองเหตุการณ์ถ้าคุณผู้ชมอยู่ใน Twitter จะเห็นอยู่สองแท็กที่เข้าไปแล้วก็เราคงตั้งคำถามว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับเด็กรุ่นใหม่ที่เขากำลังเผชิญอยู่ในการแสดงออกของเขาที่แรกคือที่เตรียมพัฒนะคะถ้าคุณผู้ชมเข้าไปใน Twitter ก็คือเกียมพัฒนาประชาธิปไตยอันนี้เป็นแท็กของโรงเรียน

แสดงความคิดเห็นของเขากับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเขาคิดว่าทุกอย่างไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะคะแล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะไปหาของถูกต้องหรือว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลอีกชุดจากไหนทีนี้มันเกิดเหตุการณ์กลัวกันอยู่แบบนี้ค่ะจนมากระทั่งหกตุลาวันนี้เราก็เลยชวนสี่คนมาคุยกันกับเราว่าในรั้วสถานศึกษาของคุณ คุณเจออะไรอยู่บ้าง ในรั้วนะคะในรั้วสถานศึกษาสี่คนค่ะคนแรกค่ะลีจากกลุ่มไทยภักดีขออนุญาตเรียกเป็นชื่อเล่นแล้วนะคะ

ศึกษาค่ะ อืมซึ่งมันมันไม่ได้เกิดคือมันไม่ได้เพิ่งเกิดอย่างที่เราคุยกันไปนะคะสองแท็กที่เกิดขึ้นน่ะก็คือโรงเรียนก็คือเตรียมพัฒน์นะคะ
กับที่เบนคอนเนี่ยคือมันไม่ได้เพิ่งเกิดแค่นี้
ก่อนอันนี้มันมีอยู่แล้วใช่ในลักษณะของหมายจากทางการก็มี
ก่อนอันนี้ก็มีอยู่แล้วถูกไหมคะคือคุณคือจริงจริงแล้วรุ่นดิฉันเนี่ยนะคะ
ต้องเรียกเพกาว่าหลานแล้วดิฉันเป็นป้านะคะแต่ขออนุญาตเรียกพี่นะลูกนะ
สวมบทบาทเป็นพี่คือเคยคุยกับเพื่อนไหมว่าเรารู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นหรือ มันลดลง
เพราะว่าคือมันอาจจะคิดได้สองอย่างนะคะเช่นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยไหม
เพราะว่าคนที่ไม่เห็นด้วยอาจจะรู้สึกว่าการแสดงออกยิ่งมากยิ่งมาก
ถ้าไม่กดไว้มันจะบานปลายกับอีกแบบนึงเขาคุ้นชินกับเรามากขึ้นที่เราแสดงออก
มันเลยน้อยลงมันเป็นแบบไหนคะแนวโน้ม
ถ้าเขามองว่าเขาสามารถปิดปากนักเรียน นักศึกษา
หรือแม้กระทั่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นได้เนี่ย

เพราะยิ่งกดเนี่ยมันยิ่งเพิ่ม
นักเรียนต้องหาวิธีที่จะพูดเรื่อย
แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดทางตรงไม่ได้อาจจะปลาใส

ถ้าบรรยากาศอำนาจนิยมมันไม่ได้เข้มข้นผู้ใหญ่เปิดใจรับฟัง
คือคุยกันแบบเป็นมิตรได้ใช่ไหมคะแลกเปลี่ยนกันได้ง่ายขึ้น
เตรียมอุดมก็ไม่ได้น้อยนะคะ ใช่ไหมคะก็อยู่หลายรอบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้ถามแบบในฐานะแบบคนที่แบบเคยอยากจะเข้าแต่เข้าไม่ได้เนี่ยนะคะ
บรรยากาศคือคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเด็กเตรียมเขาไม่เขาไม่เรียนกันเหรอ
เขาเรียนกันเขาเด็กเรียนนะคือแต่แต่เด็กเรียนในประเด็นเยอะมากเลยนะ
หลายรอบมากเลยใช่ไหมคะเอาบรรยากาศในโรงเรียนตอนนี้
ณวันนี้ที่เราคุยกันบรรยากาศส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ
บรรยากาศดีค่ะบรรยากาศค่อนข้างจะ ผลิบานใช้คำว่าผลิบานดีกว่า
มันเริ่มจะมีทั้งการตั้งคำถามจากเรื่องเล็กไปสู่การเมืองในภาพใหญ่
อย่างครูกับนักเรียนก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เขาไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น อืม
แต่ว่าก็อาจจะมีในแง่มุมของการ ให้เจ้าหน้าที่รัฐมาดูแลตรวจสอบอะไรวันนี้ค่ะ
คือหมายถึงครัวไม่ปิดกั้นแต่เป็นแต่เป็นตำรวจมาแทน
ค่ะหรือว่าไม่ไม่ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นการคุยในห้องเรียนซึ่ง
ซึ่งก็ยอมรับว่าอาจจะมีบางส่วนที่ยังมองว่า นักเรียนเนี่ยยังไม่ได้รับชุดข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับผู้ใหญ่อยู่
แต่ว่าบรรยากาศโดยรวม เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเริ่มจะเป็นบรรยากาศที่ปริบานแล้วอะค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ขอข้ามไปอีกรั้วหนึ่งค่ะใกล้ๆกัน จุฬายังไงคะคุณ ติดกันเลยนะคะ

อันนี้เป็นแบบภาพแบบไม่ได้เหมานะแต่หมายถึงภาพที่เราคิดแบบเร็วนะคะ

แต่ว่าก็จะเบากว่าทางมัธยม อยู่พอสมควรเลยนะครับ
คือในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างจุฬาใช่ไหมครับ
การชุมนุมครั้งที่ผ่านมาเมื่อเมื่อเดือนก่อนเนี่ยก่อนจะมีการประชุมใหญ่
การชุมนุมใหญ่กันเนี่ยใน ที่ ที่ อนุสาวรีย์ ใช่ครับ อนุสาวรีย์ไหมอ่า
ก่อนก่อนการชุมนุมครั้งนั้นเนี่ย จุฬาก็มีการชุมนุมเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้ในวันนั้นมันก็มีกลุ่มสองกลุ่มนะครับ
ของของนิสิตนี่แหละครับมามาร่วมชุมนุมแล้วก็จะมีกลุ่มจากเตรียมอุดมเกียมอุดม
ไม่ก้มหัวให้เผด็จการเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเหมือนกัน
แต่การจัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลย
คือตัวนิสิตเนี่ยก็ต้องเข้าไปคุยกับพูดคุยกับผู้บริหาร
เพราะว่าเราก็รู้นะว่าผู้บริหารเนี่ยก็ต้องการที่จะ รักษาสิทธิ์คนอื่นเหมือนกันเนาะ
เพราะคนอื่นเขาก็ต้อง เสียงดังมันจะไปรบกวนการเรียนหรือเปล่า
มันจะไป ใช่ใช่ มันมีหลายมิติ ที่ต้องที่ต้องคำนึงถึง
ใช่ก็ก็กังวลตรงนั้นก็เลยไปคุยแต่ทีนี้คุยกับอาจารย์เนี่ยใน
ในผู้บริหารเนี่ยคุยกับผู้บริหารเขาก็โอเคนะครับ
เขาก็โอเคตกลงกันได้อะไรได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือก็ต้องยอมรับว่า
แต่เขาก็ต้อง ก็ต้องทำตามเหมือนกันถ้ามีนโยบายอะไรออกมานะครับ
สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียกไปพบเนี่ย
ก็ก็น่าเป็นที่เสียใจนิดนึงนะครับก็มีการเปลี่ยนท่าทีก็คือ
ไม่ให้จัดชุมนุมนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนิสิตนักศึกษาก็ก็ก็ยังจัดชุมนุมกันอยู่ในในจุฬา
ก็คือถ้าฟังให้จบประโยคก็คือไม่ให้ก็จัดอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

แต่จริงแล้วมันคือถ้าเราไม่ได้รู้สึกกระอักกระอ่วนเรื่องพวกนี้
แล้วรู้สึกมันเป็นความเคยชินมันเป็นเรื่องปกตินะคะ
คือย่อมจะมีคนไม่อยากให้ให้เกิดขึ้นและย่อมจะมีคนจะดันให้เกิดขึ้น ใช่
โดยการดูแลสถานที่ก็ย่อมจะต้องเป็นอย่างนั้นเมื่อรับนโยบายมา
และแน่นอนก็เป็นการสู้กันทางการแบบถกเถียงกัน
ใช้เหตุผลซึ่งกันแล้วกันว่าทำไมแม้สั่งแล้วจะยังแบบไม่ยอม

แต่ทีนี้บรรยากาศเอาในแง่ของรุ่นพี่มองรุ่นน้อง
อันนี้ขอแบ่งคนแบบด้วยวัยนะลูกนะ
จังหวัดอื่นด้วยนะ กับมัธยมทั่วทั้งประเทศ
ใช้คำว่าอะไรที่มันจะ
ปิดกั้นอ่าปิดกั้นหรือรู้สึกว่ามีความ
กังวลมากของผู้บริหาร

แต่ละสถาบันก็ยังแตกต่างกันอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับก็ถ้ามันเป็นมหาวิทยาลัยที่
แล้วยังมีอาจารย์ที่ก้าวหัวก้าวหน้าบ้างเนี่ย
มหาวิทยาลัยนั้นก็อาจจะมีความอิสระมากขึ้นเปิด
มีพื้นที่ให้กับนิสิตนักศึกษาได้ได้พูดมากขึ้นเนี่ย
แต่ในระดับมัธยมเนี่ย
ครูในโรงเรียนครูในสถาบันการศึกษาเนี่ยครูในโรงเรียนเนี่ย
เขายังอยู่ภายใต้โครงสร้างที่ มันกดทับมากกว่าในระดับมหาวิทยาลัย
ทั้งในแง่ของโครงสร้างทางราชการด้วย
ในแง่ของในระดับอุดมศึกษาเนี่ยมันก็จะมี การทำวิจัยนู่นนี่นั่น
ซึ่งมันต้องมีความอิสระในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ

นักเรียนก็เลยถูกก็เลยถูกกดทับมากกว่านิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา
คือถ้าเราเห็นการการชุมนุมในครั้งอื่นอื่นครั้งก่อนก่อนนี้นะคะ
จะไม่ได้รู้สึกว่ามัธยมมีบทบาทมากเท่าครั้งนี้

ใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดของแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้กระทั่งหกตุลาขอปิดท้ายที่สองท่านนี้ก่อน

ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวกันนอกเหนือจากรั้วสถานศึกษาค่ะ
ลีค่ะลีคิดว่าคือตอนนี้เรากำลังอยู่ในภาวะแบบไหน
คือเราคุยกันนะหกตุลาอีกไม่กี่วันจะมีการชุมนุมใหญ่คือสิบสี่ตุลาเช่นเดียวกัน ครับ
ไม่ทราบว่าควรจะมามากน้อยแค่ไหนแค่ไหน
แต่ว่าประเด็นมันคงมีความแหลมคมในตัวเองอยู่แล้ว
ลีมองยังไงคะบรรยากาศตอนนี้
ผมว่าหลายๆอย่างมันมันก็เริ่มเซ็ตตัวมากขึ้นนะฮะ
เช่นฝั่งการเมืองเองอย่างนี้ฮะ
เช่นพักที่ว่าเคยเป็นแนวร่วมกับ ม็อบที่ว่ามีอยู่ทุกวันนี้ฮะ
ก็เหมือนจะถอยลงจากกรณีที่มีการ กราบหนึ่งครั้งในครั้งนั้นนะฮะ
ก็ทำให้เห็นว่าพักนั้น มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นได้ชัดว่า คนที่ว่าเคยเหมือนอยู่เป็นแนวสนับสนุนของม็อบอย่างนี้ฮะ
ก็ถอยถอยตัวออกออกลงอย่างนี้ฮะถอยตัวออกมาครับผม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของของการเมืองของผลประโยชน์นั้นๆนะฮะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าผมทำงานการเมือง
และจะไม่ได้คุ้นเคยกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
ตัวผมผมเองเนี่ยตอนที่รามคำแหงเขามีจัดของฝั่งเยาวชนปลดแอบนะฮะ
ผมก็ไปนั่งกับเขานะไปนั่งคุยกับทางแกนนำของของเขาอะไร

เรากลัวมีคนมาสร้างสถานการณ์
กับมีคนไม่หวังดีมาชูป้ายไม่สมควรอย่างนี้
อย่างรามคำแหงเองเนี่ยก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ว่าเป็นตลาดวิชาและเป็นมหาวิทยาลัยที่ว่าเปิดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็เปิดกว้าง แต่บรรยากาศในรามคำแหงส่วนมาก
มันไม่ใช่การเมืองฮะมันเป็นการแบบว่าทำเพื่อพี่เพื่อน้องกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของรามคำแหงนะครับ
ลีมองว่าคือหลังจากนี้สถานการณ์การเมืองมันจะดุดันขึ้นไหม
หรือว่ามันก็คงจะไประดับนี้แหละคนเริ่มชินแล้วค่ะ
ผมว่าคนก็ก็เริ่มชินนะฮะเพราะว่า จากที่ว่ามีสื่อสื่อหนึ่งของฝั่งปลดแอกเองเนี่ยฮะ
ทำสำรวจมาว่าประชาชนรู้สึกยังไงกับการจัดม็อบอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นสื่อของเขาเองเลยนะฮะเขาก็ได้บอกมาว่าอ่า
ประชาชนไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงและทำลายสถานที่ราชการ
หรือว่าสมบัติสาธารณะตรงนี้ฮะหมายความว่าประชาชนเองเนี่ย
เขาก็เริ่มมีปฏิกิริยาอาจจะไม่เห็นด้วยบ้างในบางส่วน
ซึ่งส่วนหลักในเรื่องของอุดมการอาจจะคิดเห็นเหมือนกันอยู่นะในประชาชนบางคน
เพียงแต่ว่าการกระทำหรือรูปแบบการขับเคลื่อนอย่าง เงี้ยฮะเป็นสิ่งที่ว่า อืม การ แสดงออก
เป็นสิ่งที่ว่าประชาชนบางคนเขารู้สึกว่าไม่ไม่โอเคอะไร

แต่ว่าอาจจะอยู่ในระดับนี้ต่อไป
ครับผมครับ คือคือลีเนี่ยนะคะเขาคือทำงานกับทางกลุ่มไทยภักดี

อีกคนใช่ไหมคะคือจริงถ้าถ้ารุ่นแบบรุ่นเยาลงมาหน่อยคือเรายังไม่ได้มีบาดแผลอะไรต่อกันเนี่ย

คือผมคิดผมคิดเสมอนะครับว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
คือเราจะไม่ทิ้งภาพเดิมของเรา
คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
จะไม่เอาแบบสีเสื้อการเมืองมาทำให้ความเป็นพี่เป็นน้อง
หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมอุดมการเพื่อนนักศึกษา
หรือว่าความเป็นเครือญาติมันมันขาดจากกัน
เพราะว่ามันไม่ใช่กระบวนการของประชาธิปไตยโดยแท้จริง
เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาตัดขาดความเป็นเพื่อนญาติ
หรือว่ามิตรสหายต่างเนี่ยฮะซึ่งตัวผมเองเจอคุณรุ้งอย่างเงี้ยฮะ
ผมก็ทักทายเขาด้วยกับกิริยาที่ที่ดีฮะ
ก่อนจะกลับในวันที่ว่าเสวนาผมก็เข้าไปทักบอกว่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะคะเพราะว่าผมติดธุระไปเสนองานลูกค้า
เขาก็คุยกับผมดีอะไรเงี้ยเออครับผม
ก็คุณน่ารักอย่างนี้ไง แต่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพักนะคะก่อนพักเราจะคุยกับมายมิ้นค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับสองคนนี้เป็นสองคนแรก
เพราะประเด็นที่น่าสนใจก็คือในรั้วแต่ละโรงเรียน
โรงเรียนนะคะในรั้วแต่ละโรงเรียนมันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ย
มันแปลว่าอะไรแล้วมันจะไปกันแบบไหน
มายมินนี่เรียนแล้วเดี๋ยวไปเป็นครูแล้วใช่ไหม

งั้นนักการศึกษามองรั้วการศึกษาตอนนี้
กับเรื่องแสดงออกของเด็กยังไงคะ
คิดว่านี่คือช่วงเวลาอย่างที่เพกาบอกค่ะ
คือช่วงเวลาแห่งการผลิบานตื่นรู้
หรือว่าโฆษณาชวนเชื่อที่ออกโดยรัฐ
หรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยกล่อมเกลาให้

ให้เราเนี่ยเชื่อหรือว่ามีความคิดใน
ในบางอย่างในทางเดียว

เราสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว

นั่นคือข้อมูลจริงหรือเป็นข้อมูลเท็จ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ตามมากับอินเทอร์เน็ต
หรือว่าความรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารเหมือนกันค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับว่าในวัยมัธยมเนี่ย
เขาเป็นวัยที่โดนโดนโครงสร้างกดทับ
มากกว่าวัยอุดมศึกษา

ก็จะพยายามปลดปล่อยหรือพยายามต่อต้านอย่างเห็นได้ชัด
เพราะว่าเขามีอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรงผมเครื่องแต่งกายที่
ที่โดนอำนาจนิยมตรงนี้กดทับโดยตรง
ลักษณะการเคลื่อนไหวก็เลยอาจจะดู ตรงประเด็น
ว่าเข้ามาถึงว่าเขาต้องการอะไรเลย

เรียกว่ามันเป็นกระแสทานแห่งกาลเวลา
ที่คนกลุ่มนี้ตื่นรู้ด้วยด้วยปัจจัยที่ถึงพร้อมแล้วกันค่ะ

กระทั่งในความเป็น ตัวครูผู้สอนอาจารย์
หรืออาจจะมีหมวกของความเป็นนักวิชาการอยู่เนี่ย
คือพอขึ้นไปรั้วอุดมศึกษาเนี่ยมันมันจะ
มันจะมีปรัชญาบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถ กระทำต่อ
ผู้สอนเหล่านั้นได้เหมือนในรั้วโรงเรียนถูกไหมคะ
คือมันจะมีความแบบคือคุณต้องให้อิสระทางวิชาการ
คุณต้องให้เกิดการถกเถียงคือโดยปรัชญาแบบนี้มันยังค้านไม่ถึงตรงนั้นได้

ถ้าแบบแหลมโดนแน่พี่เข้าใจถูกไหม

เพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าครูในมัธยมกับเด็กที่สอนเนี่ยจะ

เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าเขาจะเชื่อมหรือแบบคุยกันไม่ได้อะ
ใช่ค่ะคือเขาเขาคุยเขาคุยกันได้อยู่อยู่เสมอเสมอ
ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆก็คือขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานของ
ลักษณะสังคมของโรงเรียนนั้นด้วยนะคะ
แล้วก็ลักษณะของการบังคับใช้อำนาจภายในโรงเรียนก็
ก็ส่งผลต่อการเจรจาของนักเรียนและครูในโรงเรียนเหมือนกันค่ะ
อย่างที่น้องบอกว่ายิ่งมันกดทับมากโอกาสที่มันจะระเบิดออกมามันก็สูงเหมือนกัน
มันมีมันมี วัตถุดิบของการของการเรียกร้องนะคะก็คือ
หนึ่งคลิปของการพูดของน้องอายุสิบสี่นะคะที่ เบนคอนนะคะ
ขอเรียกตามแท็กนะคะแล้วก็ที่เกียมพัฒน์เนี่ยอันนี้เรียกแบบย่อ
ก็คือเรื่องของการมีเสียงของครูเป็นคนพูดว่าตัวเองเนี่ยพกปืนมาโรงเรียน
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยเรื่องนี้กันว่าถ้ามันเกิดสภาพแบบนี้ขึ้นในโรงเรียนมัธยม
คำถามคือคุณจะคุยเจรจาแล้วไปกับคนรุ่นที่กำลังโตมาแทนรุ่นเรายังไง สักครู่ค่ะ
บิดเบือน บางอย่างมันไม่ใช่ความจริง เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราได้รับ
วันนี้คือความจริงใช่ไหมครับ อาจจะมีการเติมแต่งเพื่อเพื่อเป็นการเชิดชูใครสักคนสัก
อย่างเชิดชูชาติ แต่ในความจริงมันอาจจะไม่เหมือนเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมก็
เลยคิดว่ามัน มันมันมันมันไม่ได้ถูกต้องหมดนะครับ การบรรยายครั้งนี้ อีกอย่าง อีกอย่าง ที่ตั้งแต่
ผมรู้ว่าว่าวันนี้จะมีคนมาให้บรรยายผม
ก็คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องมาวันนี้

ก็ผมก็แบบเพราะคุณมีคุณครูบอกมาว่า
มันก็แบบอาจจะเป็นการ เรียนนอกเวลาแบบ
เป็นการแบบเรียนรู้เรียนรู้นอกห้องเรียน

การเรียนรู้นอกห้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้
ถ้าเกิดเราอยากจะเรียนรู้เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองครับ

เฮ้ยคุณ เรามาฟังกันเถอะ
เรามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราเตีย
ผมว่ามันมันมันมันไม่ใช่วิธีที่
จะให้ใครรักจะให้ใครรักชาติสักคนหนึ่ง

นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะรักนะครับยืนเฉยๆเขาก็รัก
คุณผู้ชมค่ะนั่นเป็นบางส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่โรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาอย่างนี้ก่อนคือในในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เราได้โทรศัพท์ไปหาทางผู้บริหารของโรงเรียนนะคะ

สรุปความคืออย่างนี้ค่ะคือเป็นการเป็นการติดต่อมาผ่านหลายชั้นเหมือนกันนะคะ
จากหน่วยต้นสังกัดก็คือเป็นชุดของทหารที่เข้าไปเพื่อบรรยายเอ่อ
น่าจะเป็นแนวคิดหลักเรื่องความรักชาติแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งเพราะว่าในส่วนของเนื้อหาเนี่ยกินความค่อนข้างเยอะนะคะกินความค่อนข้างเยอะทีนี้พอลักษณะของการติดต่อก็จะติดต่อเข้าไปโดยผ่านชั้นลำดับของสังกัด ในสายการศึกษาค่ะแล้วก็ไปถึงที่โรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนเบนคอเนี่ยนะคะ
คือเป็นโรงเรียนแรกนะคะเป็นโรงเรียนแรกในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับการติดต่อไป
แล้วก็เกิดมาเป็นเป็นภาพข่าวที่เห็นเอ่อตามโครงการแล้วเนี่ย
เพาะในนครศรีธรรมราชมีเจ็ดสิบเอ็ดโรงเรียนนะคะจากที่เราตรวจสอบขอข้อมูลจากทางโรงเรียนมา
แต่ว่าเป็นการขอให้เป็นข้อมูลแทนที่จะให้สัมภาษณ์ ก็เลยมาทางลีก่อนเลย
อ่าลักษณะแบบนี้คือคือเนื่องจากว่ามันมันคงไม่มีผิดถูกแบบชัดเจนนะคะ
เพื่อที่จะบอกว่าบอกว่าเรื่องนี้มันผิดหรือมันถูก
แต่ทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันมีความหลากหลายมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

ผบทบก็ต้องตอบคำถามเรื่องนี้วันนี้เหมือนกัน
คืออันนี้คือลีคิดว่ามันมีคำอธิบายหรือมีสิ่งมีสิ่งไหนไหมที่เรารู้สึกว่า
เฮ้ย บรรยากาศของคนรุ่นเราใช่ไหมคะกับวิธีการแบบนี้มันเหมาะกันไหม
หมายถึงว่าการเข้าไป ของ ครับ อ่าอ่าลักษณะใช่ใช่ใช่คือเข้าไปเพื่อ เหมือนกับให้คนมานั่งฟังเลย
ผมว่ามันก็ไม่ต่างจากการที่เมื่อก่อนเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ามีภาพนักการเมือง
บางพักเนี่ยฮะก็ไปนั่งคุยกับนักเรียนหลายโรงเรียนเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
เพียงแต่ว่าการพูดคุยมันคนละประเด็นกันระหว่างนักการเมืองกับทหาร
อันนี้ผมไม่ได้รู้ว่าไอ้รายละเอียดของการคุยของทหารกลุ่มเนี้ยเขาไปคุยในเรื่องของอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
แต่ของนักการเมืองเราก็ไม่ได้รู้ละเอียดว่าไปคุยเรื่องอะไรบ้าง
แต่มันก็มีฮะมันมีมันมีทุกทุก ภาคส่วนที่พยายามจะเจาะเข้าไปในในในโรงเรียน
เพราะว่าเด็กเนี่ยฮะเขาเขาใช้คำว่าไม้อ่อนดัดง่ายฮะคือเขาจะเชื่อฟัง อะไรได้ง่ายอืม
หากเราใส่ชุดข้อมูลความคิดอะไรไปอย่างเงี้ยเขาก็จะพร้อมที่จะรับพร้อมที่จะเชื่อ
แต่ว่าทุกวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าดีนะที่ว่าเด็กหลายคนเนี่ยฮะ
อย่างที่น้องได้พูดว่าเริ่มมีการ ตั้งคำถามกันมากขึ้น
ซึ่งมันก็ถูกต้องฮะที่ต้องตั้งคำถามเพราะสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยฮะ
เราไม่ควรไม่ควรเชื่อกันไปตามตามกันแต่ว่า ต้องดูก่อนว่าไอ้บริบทที่ว่ามันเกิดขึ้นนะฮะ
อย่างของกรณีทหารกับนักการเมืองอะผมว่ามันก็มันก็เข้ามากับโรงเรียนเหมือนกันตรงนั้น
แล้วผมว่ามันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันในเรื่องของการเข้ามาเพียงแต่ว่าไอ้เนื้อหาที่ว่าเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ
อีกฝั่งหนึ่งผมไม่รู้ว่าเข้ามาเจตนาอะไรอีกฝั่งหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเข้ามาเจตนาอะไร
เพราะว่าเนื้อหาผมก็ไม่ได้ไปนั่งฟังใช่ไหมครับอันนี้คือในมุมมองของผม
ค่ะทีนี้มายมิ้นค่ะในฐานะที่จะเป็นนักการศึกษามองยังไงถึงวิธีการแบบนี้
เห็นได้ชัดจากสิ่งที่นักเรียนคนนี้พูดนะคะ เป็นเรื่องของเรียกว่า ความต้องการของเอ่อ
ซึ่งนักเรียนคนนี้เนี่ยได้ มันกินคาบเรียนของเขาที่มีการมาอบรมเรื่องการรักชาติเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็ได้แสดงเจตนารมณ์ออกมาแล้วว่าเขาเขาไม่เขาไม่เห็นว่านี่คือเรื่องที่จำเป็นที่เขาจะต้องเรียนรู้
ณที่แห่งนี้แล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของเขา
อย่างที่คุณลีได้ยกตัวอย่างมาว่ามีการที่นักการเมืองเข้าไปพูดคุยกับเด็ก
ซึ่งอันนี้ใช้คำว่าเข้าไปพูดคุยกับนักเรียนนะคะ นั่นหมายถึงว่า
แต่ในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการใช้อำนาจนิยม หรือว่าอำนาจผ่านอาจจะใช้ผ่านคุณครูเนี่ย
มันก็อาจจะมีผลต่อ การเรียนคะแนนหรือว่าอะไรก็ตาม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกว่าการใช้อำนาจตรงนี้มันผิดแล้วก็มันขัดต่อหลักการการจัดการศึกษา
ซึ่งก็ส่งผลให้เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเมื่อเมื่อมีคนไม่ชอบไม่พอใจ หรือว่ารู้สึกว่านี่ไม่ใช่ความต้องการในการเรียนรู้ของเขา

ซึ่งในในส่วนของโรงเรียนเนี่ยนะคะเท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลจากทางโรงเรียนเองเนี่ย
คือโรงเรียนก็รู้ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะก็รู้ล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนที่จะเกิดการ การพูด
จะใช้คำว่าอบรมก็ได้นะพูดนะคะบรรยายบรรยายอะเกิดการบรรยายนี้ขึ้น
เดี๋ยวขอพักสักครู่เมื่อช่วงแรกเราคุยกันยาวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าขอมีอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นที่เตรียมพัฒน์นะคะ
จะให้คนนี้ อ่าพูดก่อนเลยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเสียงที่มีครูคนหนึ่งของเตรียมพัฒน์เนี่ยนะคะ

แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยพกปืนมาโรงเรียนเนี่ยนะคะ
เราไม่มีเวลาเปิดแล้วคือไม่มีเวลาเพราะว่ารายการเราหมดเวลาเองนะคะ
แต่ทีนี้เราได้สอบถามไปที่ทางโรงเรียนนะคะ
ก็บอกว่ามีการประชุมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าขอยังไม่ได้ชี้แจงออกมาให้กับคนภายนอกได้รู้นะคะ
แล้วก็ครูคนนั้นก็ได้รับการตักเตือนไปแล้วเรียบร้อย
จากข่าวบางส่วนก็ออกมาเล็กน้อยนะคะ

เอาจากสองเหตุการณ์นะคะเพื่อนที่นครศรีธรรมราชกับที่เตรียมพัฒน์
คุยกันไหมในหมู่รุ่นเราเฉพาะที่เตรียมเราเองกลุ่มเราเอง

เพราะจริงๆมันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง ตรงกับเราพอสมควร
หมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้โดนอย่างนั้น
แต่ว่าการผ่านการผ่านชีวิตมาของเรามันก็มีบรรยากาศแบบนี้บ้าง อืม
ปฐมเหรอ อ๋อใช่ค่ะจริง

จริงถ้ามองถึงการข่มขู่และใช้ความรุนแรงเนี่ย

เราจะมีข่าวที่เราได้เห็นบ่อยๆกันในช่วงนี้คือ
ข่าวที่มีเด็กอนุบาลโดนทุบตีโดนทำร้าย
ส่วนถ้าเป็นมัธยมก็จะเจอกับการข่มขู่
ส่วนมากจะเป็นเรื่องของการแสดงออกทางการเมือง

ซึ่งเรามองว่าในจุดเนี้ย
สิ่งที่เรามองได้ชัดที่สุดเลย

คุณผู้ชมจะได้ยินคำบางบางสัก
จะมีกลุ่มคำบางอย่างที่เราจะเห็นเด็กเหล่านี้เนี่ยนะคะ
เขาใช้บ่อยกดทัพอำนาจนิยมเนี่ย
สองคำนี้จะได้ยินบ่อยมากในเจเนอเรชั่นในในรุ่นนี้นะ
ฟาร์มค่ะ ยังไงสองเรื่องของมัธยม
จริงๆเห็นด้วยกับที่ที่น้องเพกาได้ได้พูดไปนะครับ
เพราะว่า อย่างที่คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราได้ดูไปเนี่ย
เราก็จะเห็นได้ว่าเขาออกมาพูด
ถึงแม้ว่าเขาจะพูดโดยที่อ่า
ผู้ใหญ่อาจจะดูบอกว่ามันไม่ค่อยเพราะภัยเลาะเลยอะไรอย่างนี้
แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไร
สิ่งที่เราเห็นคือผู้ใหญ่ กลับมองว่าความไม่ไพเราะนั้นน่ะ มัน
มันเป็นมันเป็นแก่น หลักที่คนอื่นเขาจะมอง
แต่เขายังไม่ได้มองเลยว่าสาระสำคัญที่น้องเขาจะพูดนั้นมันคืออะไร
นี่คือตัวอย่างที่เราได้เห็นจากคลิปนี้เลย

นักเรียนสมัยนี้เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่า

แล้วกฎตัวนี้ หลักขัดกับกฎกระทรวงเนี่ย
ผู้บริหารทำไมถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้
อะไรแบบนี้ครับคือหลายอย่างเนี่ยมัน
เขาก็ออกมาตั้งคำถามถึงนี่ไงฮะ
แล้วเขาอยากจะตั้งคำถามแต่ว่ามันก็ตั้งคำถามไม่

เขาก็เขาก็มันมันก็เก็บกฎฝังใจเขาจนจนวันหนึ่งเนี่ย
เขาต้องต้องออกมาพูดให้ได้ ครับ
คือจริงเวลาหมดแล้วนะคะแต่ขอท่านละสั้นจริง

คือเราเราคิดว่าถ้าเราเราขอได้
เราคิดว่าเราจะขอคนที่ มีอำนาจในการดูแล
สถานที่สถาบันการศึกษานะคะอะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็ขอ ทุกคนขอกระชับนะคะ
ครับผมก็ขอพื้นที่ปลอดภัยปลอดภัย
แล้วก็ความปลอดภัยให้กับนักเรียนครับผม

ซึ่งมันก็มากพอแล้วเนาะเพกาค่ะครับผม
ขอพื้นที่ราบๆเรียบๆสักพื้นที่หนึ่งให้เราได้คุยกัน
แบบที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่า
ถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยราคาที่เราต้องจ่ายคืออะไรบ้าง

ถ้าเราพูดไม่ตรงใจผู้มีอำนาจ
เราจะโดนอะไรหรือเปล่า
ถ้าเราพูดความจริงที่เราอยากพูดออกไป
เราแค่อยากขอพื้นที่ที่เราพูดคุยกันได้หมด
นำเสนอแฟกต์พูดคุยกันด้วยเหตุผล
และไม่ใช้โทนในการตัดสินกัน
ว่าการพูดของเรา
มันไปคุกคามความเป็นอำนาจนิยมของเขาหรือเปล่า
นี่คือพื้นที่ราบที่เราจะได้คุยกันค่ะ

แต่เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเรามา ขอเหมือนเพกาแล้วกันค่ะ
ได้ครับก็เหมือนกันครับ หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทุกคนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ